แต่น่าสงสารมากพ่อค้าขายของทอดที่พิศนุโลก
คืออุตส่าห์เก็บหอมรอมริบหยอดเงินใส่กระปุก

สุดท้ายเนี่ยมีโจรเข้ามาขโมยไป

ติดป้ายบอกว่าเปิดบ้านต้อนรับโจรมาเลยนี่
คุณโจรครับผมเอาเงินไว้มากกว่าเดิม
กรุณามาเอาด้วยไม่ได้ใส่กุญแจ
แล้วคุณเห็นไหมเนี่ยกระปุกออมสินคือวางเรียงเลย

ขอบคุณครับไม่ต้องงัด

เหตุการณ์แบบนี้นะคะเกิดขึ้นที่บ้านในซอยสามัคคีสองหมู่เก้า
ตำบลอรัญยิกที่อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
เจ้าของบ้านเขาอดรนทนไม่ไหวแล้วไง
นอกจากป้ายติดมีกระปุกออมสินวางอยู่เจ็ดกระปุกนะคะ
เจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยคือนายประสิทธิ์เชิดเชื้อ
เป็นพ่อค้าขายพวกกล้วยทอดมันทอดอยู่ในซอยวัดเขื่อนขัน

อยู่ห่างจากบ้านพักประมาณนักสามสิบเมตร
ทีนี้พอไปสอบถามนายประสิทธิ์
ก็รู้ว่าช่วงเย็นเมื่อวันจันทร์ตอนที่ออกมาขายพวกของทอดเนี่ยนะ
มีโจรปีนเข้ามาในบ้าน
ขโมยเงินเก็บที่หยอดกระปุกออมสินมาเกือบปี
เงินในนั้นเนี่ยประมาณ ห้าพัน บาท ขโมยไปจนหมดเลย
คุณผู้ชม ห้าพัน นี่คือเป็นค่าชุดค่าเสื้อผ้าค่าหนังสือลูกได้เลยนะคะ

มันงัดเลยอะก็อยู่บนหัวเตียงตังอะ
มันจะมีที่กระจกสี่เหลี่ยมเล็ก
เราก็ไขเอาเงินเก็บหยอดไว้เรื่อยไว้เรื่อย
ข้างนอกก็มีไม่ได้ใส่ก็มี

กระปุกดีว่าทองไม่ได้เอาไปใส่เอาไปไว้อีกที่นึง
เมื่อวานก็ถอดออกนึกยังไงไม่รู้ก็เอาไปไว้อย่างที่อื่น

ล็อกประตูห้องนอนเรียบร้อยกุญแจ
ประตูหน้าบ้านนะ ต่างคุณหมดทุกอย่าง
แต่ว่าเราแง้มหน้าต่างทุกทีมันก็ไม่มีอะไรอะครับ
ก็เราก็อยู่นี่มานานก็ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้

หน้าต่างไว้กับพวกก็ดึงหน้าต่างเข้าไปครับ
ถึงกับถอนหายใจแล้วฮะงานนี้ครับ
ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวก็หมดอะไรแต่อยากนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุนายประสิทธิ์เขาก็ไปแจ้ง
ให้ตำรวจสายตรวจได้ทราบแล้วก็มาดูจุดที่เกิดเหตุ
ทีนี้ตำรวจสายตรวจก็แนะนำบอกว่าอย่างนี้
งั้นไปแจ้งความนะไปลงบันทึกประจำวันไว้
กับพนักงานสอบสวนที่สพเมืองพิศนุโลก

คือพอเจอแบบนี้เซ็งเลยคุณผู้ชม
ก็เลยหมดอะไรแต่อยากไม่ได้ไป
แล้วก็เปิดประตูบ้านทิ้งเอาไว้เลยนะ

กว่าจะเก็บเงินเอาไว้ได้ให้ลูกได้เรียนหนังสือ

จากนี้ไปต้องค่อยเริ่มใหม่

จริงมันก็สะท้อนนะนอกจากเรื่องของการขโมยของแล้ว
ต้องดูเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ด้วย
เพราะฉะนั้นฝากเอาไว้เลยละกันนะคะกับพื้นที่รับผิดชอบ